เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องของภูมิปัญญาความเชื่อชาวบ้าน
ที่ว่ากันว่าทำแบบนี้แล้วจะหายปวดฟันค่ะ
เฮ้ย คุณเคยเห็นไหมคุณเคยเห็นเขาทำอะไรแบบนี้

โอ้โห โอ้โห

หู โอ้โห

คือเขาจะเอาถ่านไปเผา
แล้วก็ใส่สมุนไพรต่าง

แล้วใส่ลงไปในกะลามะพร้าวที่เจาะรู

มันเอามาจอดที่รูหูนะ

เพื่อให้ควันสมุนไพรเข้าไปจัดการกับแมงกินฟัน

เคยเห็นอย่างนี้แต่ส่วนใหญ่เขามาเจาะที่ปากนะ
มันไม่ใช่คนละสายยาง
คืออย่างนี้ พอบอกว่ามาเจาะที่หูดิฉันคุ้นแล้ว
เหมือนตอนเด็กเคยมีคนบอกเหมือนกันว่า
ให้ให้เนี่ยลมควันเข้าไปทางหู
แต่ไม่รู้มันจะช่วยปวดฟันหายยังไงเหมือนกันเนาะ
คือสมัยก่อนเขาเชื่อกันว่าแมงกินฟันเนี่ยเป็นแมงชนิดหนึ่ง
เป็นแมลงชนิดหนึ่งที่เขาเรียกแมงกินฟันแมงกินฟันอะ
เขาเชื่อกันว่าเป็นแมลงชนิดหนึ่ง
ซึ่งการรมควันทางหูจะทำให้อะไรคะ
แมงหรือแมลงมันหนีออกไป

ก็เลยจะทำให้แมงหนีออกไปแล้วไม่ปวดฟัน
แล้วจากกรณีนี้ทีมงานของเราก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคุณผู้ชม
เขาเขียนถึงกรณีการอู่หูอู่หูก็คือเอาเอามาอังที่หู
เขาบอกว่า คือสาเหตุที่ทำแบบนี้มันสามารถช่วยบรรเทาอาการปวดฟันได้

ควันอุ่นที่เข้าไปจะไปบรรเทาอาการปวดฟันค่ะ
แต่ถ้าคุณอยากจะหาย ไปหาหมอฟันค่ะคุณ

แต่ว่าก็เข้าใจเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านใช่ไหม
เด็กก็อาจจะเป็นแบบฟันน้ำนม

แต่ผมว่าวิธีบรรเทาอาจจะบรรเทาเรื่องของอาการป่วย

อู่ที่หูอังที่หูอะ
เอาให้ดีนะบางทีไปอังตรงปากไม่เอาไม่เอานะ
มันคนละอย่างกันอันนั้นผิดกฎหมาย